แต่ตอนนี้ดิฉันจะชวนคุณผู้ชมจ้องจดเลยค่ะ
มาดูเลยที่แรกค่ะไปที่ไหนกันดี
พาคุณผู้ชมไปที่อุดรธานี
นี่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองนะคะที่อำเภอพิบูรณรักษ์
นี่เป็นบ้านของพ่อจ้ำประจำวัดศรีสว่างวง

วงสวงรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา

พอถึงเวลาเข้าพิธีเนี่ย
พ่อจ้ำจะพูดคุยกับคนที่มาร่วมงาน

พูดไม่ออกค่ะเหมือนกับแบบจะสะอึก

เปล่าอาการนี้เหมือนกับจะถูกแฝงร่าง อ่าฮะ

แล้วก็บอกว่าให้รอเอาตัวดีได้แน่
เนี่ยหลังจากนั้นค่ะก็ทำพิธีบวงสวง

ไฮไลท์อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงหลังพิธี
เพราะว่าพ่อจ้ำชูกระดาษที่เขียนเลขให้กับทุกคนได้ดู
แล้วก็ฮือฮากันสิคะแหมจดเลขใหญ่เลยส่งต่อเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชค
เราจะได้เห็นช่วงนี้ไหมได้เห็นค่ะนี่

ถูกต้องค่ะนี่นะคะ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่อุดรธานีนะคุณผู้ชม

ไปต่อกันที่นครปฐมค่ะวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีนั่นเอง
ไม่ว่าจะเป็นวันไหนเทศกาลใดที่นี่ก็เนืองแน่นไปด้วยผู้ที่ศรัทธาค่ะ
แวะเวียนไปขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดหลากหลายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหุ่นปั้นตาทองงิ้วรายนะคะที่จุดตรงนี้มีหลายคนไปกราบไหว้ขอพรกันเป็นประจำ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะมีหยดน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์
จากการทำพิธีสวดสะกดวิญญาณตาทองงิ้วรายอยู่ตรงนี้เขาจัดกันนะคะเดือนละสองครั้งนะคะ
ใครมาที่นี่แล้วก็ต้องไปส่องแล้วก็ใช้จินตนาการดูบางคนก็ถ่ายรูปกลับไปวิเคราะห์ข้อมูล
แต่ถ้าใครดูแล้วก็ดูไม่ออกแนะนำเลยค่ะไปนี่ค่ะแผงลอตเตอรี่
เขาเขียนและวิเคราะห์ไว้ให้เรียบร้อยเสร็จสับนะคะสำหรับมือใหม่ก็ไปตรงนี้ได้ ใช่ครับ
ไปอีกที่หนึ่งนะที่สารเพียงตาปู่ขุนเดชขุนจันทร์
อำเภอกบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งอาจารย์เริงร่างทรงประจำหมู่บ้านก็มาทำพิธีขอเลขเด็ด

นำขันห้าเหล้าขาวมาเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางนะครับ

มีชาวบ้านมารออย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับ

น้ำตาเทียนฝีมือการหยดของอาจารย์เริง
เป็นตัวเลขถึงห้าตัวด้วยกันนะฮะ

ฟังเสียงของอาจารย์เริงสักนิดหนึ่งนะฮะ
ระวังมันจะลงล่าง
เบานะคุณผู้ชมนะปิดท้ายค่ะพา

ป่าตึงอำเภอแม่ใจที่พยาวค่ะ ชาวบ้านเนี่ยนะ เอาดอกไม้
เทียนเอาน้ำแดงเอาแป้งเนี่ยมาขอโชคขอลาบ นี่ต้นตะเคียน ครับ
ราณค่ะอายุกว่าร้อยปีนะต้นขนาดสองคนโอบแล้ว
เราก็คุยกับทางเจ้าของบ้านนะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เดิมทีเนี่ยนะมีตะเคียนคู่กันสองต้น
แต่ว่าต้นนึงโดนฟ้าผ่าตายไป

ชาวบ้านเขาก็มาไหว้มารูปแป้งส่องหาโชคลาภ
บางคนบอกว่าโอ้เห็นชัดเจนเลยจากต้นตะเคียนสีน้ำตาล
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะกลายเป็นสีขาวโพลนเลยนะจ๊ะ

ตอรี่มาขายเลยข้างต้นนะนะ
ค่ะบริการทุกระดับประทับใจจริง